คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะสถานการณ์ประเทศไทยของเราตอนนี้นะคะ
มีเรื่องให้ชวนหดหู่จริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้น
ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นไป
โรงงานระเบิดอะไรแบบนี้คุณผู้ชมหลายอย่างมารุมมาตุ้ม
ทำให้แบบโอ้โหมันห่อเหี่ยวจิตใจจริงค่ะ
แล้วก็มีคนบันเทิงนะคะออกมาเคลื่อนไหวกันหลายคนค่ะ
รวมไปถึงคุณหญิงระถานะคะนักแสดงชื่อดังค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะในโลกโซเชียลของเธอ
ไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์เฟซบุ๊ครวมไปถึงไอจีค่ะ
อันนี้คือภาพที่บรรดาประชาชนคนไทยไปรอนะคะ
ในการที่จะหาการตรวจเชื้อโควิดฟรีแต่ดูสภาพความเป็นอยู่คุณผู้ชม
ใช่อย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะคุณหญิงรัฐาเนี่ยแชร์ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ
แล้วเธอก็เขียนข้อความคุณผู้ชมเราขออนุญาตอ่านบางช่วงบางตอนนะคะ
สาวหญิงเธอบอกเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
สำหรับพวกเราที่ขับรถไปตรวจที่โรงพยาบาลจ่ายค่าตรวจหลักพัน
แล้วคิดว่าชีวิตช่างยุ่งยากอะไรเหลือเกิน
ในขณะที่มีกลุ่มคนที่พยายามอย่างมากเพื่อความอยู่รอด
อยากให้ลองมองภาพนี้แล้วตั้งสติคิดดีว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ในขณะที่ประเทศอื่นหรือประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง
มีสิทธิ์ตรวจฟรีฉีดวัคซีนฟรีมีรถตะเวนตรวจทุกคนรอบเมือง
มีชุดตรวจหาเชื้อได้ด้วยตัวเอง
จากวันแรกถึงวันนี้สองปีแล้วอยากให้คิดถึงประชาชนบ้างเถอะค่ะ
ซึ่งใต้โพสต์นี้คุณผู้ชมก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแสงความคิดเห็นเยอะทีเดียวเลยค่ะ
โดยเฉพาะพระเอกคนนี้นะคะคุณป้องนวัดเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ป้องเขาก็โพสต์แบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
อย่างที่เห็นหน้าจอเลยนะคะแบบนั้นเลยค่ะ
และในทวิตเตอร์ของเธอเองนะคะยังทวิตตั้งคำถามไว้ด้วยว่า
ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งถึง เจ็ดพัน คนแล้ว ซึ่งวันนี้ก็
อันนี้วันก่อนนะวันนี้เก้าพันกว่าไปแล้ว
จะยอมรับว่าการบริหารจัดการวัคซีนล้มเหลวได้หรือยังค่ะนะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่มันสะเทือนใจเราเหมือนกัน

คุณผู้ชมบอกว่าโควิดมันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวาน
มันมีมาแล้วสองปีเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรา
ควรจะตั้งรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมจริงหรือเปล่า
ส่วนทางด้านนางเอกสาวขวัญอุสามณี
ก็มีการแชร์ภาพข่าวหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเหมือนกัน

คุณผู้ชมบอกว่าทำไมทุกวันเนี่ยเราไม่เคยได้ยินว่าคุณทำอะไรให้กับประชาชนบ้างเลย
ไม่เคยอ่านอะไรแล้วสะเทือนใจแบบนี้
เธอถามหาหลายนโยบายด้วยนะคุณผู้ชม
ในเรื่องของการเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันการสนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนไอ้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเอาไว้ก่อนตอนนี้หลายคนบอ กว่าดู คุณภาพชีวิต คนไทย คุณบางคนเขาบอกว่า ปิดหูปิดตาไม่ต้องฟังข่าวสักช่องเลยก็ได้ไม่ ต้องดู YouTube แล้วคุณมองซ้ายขวาดูรอบตัวรอบ รอบบ้านคุณ ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ้อเอาสุขภาพก่อนใช่ อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็ถามต่อไปด้วยว่าทำไมไม่ช่วยส่งเสริมธุรกิจให้คนมีอาชีพ

ความรู้อะไรที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของประชาชนในสถานการณ์ปัจจุบันหรือเศรษฐกิจ
ทำอะไรก็ได้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าก่อนไหม
ก็ทิ้งท้ายเอาไว้คล้ายกับคุณหญิงรัฐานะคะ
ในความคิดเห็นของคุณขวัญอุสามณีบอกว่าทำให้บ้างปกป้องประชาชนบ้างค่ะ
ก็จริงประเด็นเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมยังคงมีคนบันเทิงอีกหลายคนนะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นตามที่หลายคนบอกว่าก็มองภาพความเป็นจริง
จากสภาพสังคมสภาพแวดล้อมปัจจุบันของประเทศไทยตอนนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งน้องขวัญก็บอกว่าจริงทุกคนก็คือแฟนละครของเธอ
ใช่ค่ะ เธอก็เห็นอกเห็นใจทุกคนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม